มินะมามิหัง อิมัสมิง
มงคลพุทธจาระ บริ

สู่ เออว่า สาธุเด้อยา คนดี

เทวดาทั้งหลายจงเป็นข้อตกให้ข้า

ตัสสะภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท ทุกคนขอส่งผลบุญให้ เอาเลยไงมัน เอาเลยนะขอสามตัวตรงๆเลยนะ โอ้ เต่าอะไรอะเต่า เออหายท้องเลยนี่ โอ้ สวยมากเลย แล้ว แวบๆเนี่ย แวบๆใช่ไหม อะไรแวบ เอาดูว่าเอาเปลี่ยนกันบ้าง

ม

นี่ก็จับนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ

สวัสดีครับค่ะ
แล้วถอยเลยนะครับถ่ายแล้วนะครับห้าม